เจอดาวที่ไหนสนุกสนานที่นั่นแน่นอน

พยายามแล้วคุณผู้ชมพยายามแปลงร่างแล้ว

เอาเป็นว่าตอนนี้ดาวอยู่ที่ชุมชนบ้านดินมดแดงนะคะ
แต่ว่าที่ชุมชนแห่งนี้ชื่อเขาก็คือกินมดแดง

แสดงว่าวันนี้ดาวต้องได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับดินแน่นอน
อยากรู้แล้วว่าวันนี้จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับดิน

เครื่องบินเผา
อุ้ยมดแดงกัดแข้งกัดขากระเสื้อกัดเผา
นี่ไงมดแดงขออุ้มมานิดนึงนะคะ
เต็มไปหมดเลยน่ารักทั้งนั้นเลย

อุ๊ยอาจารย์ ครับครับครับ ตาย

อาจารย์ อาจารย์ไม่ต้องไป

อาจารย์ก็มา บอกเป็นหยาง
ดาวทำเสียไปแล้วบอกเป็นอย่างดอก

อุ๊ยอาจารย์อาจารย์
เอลวิส เพร สลี ย์ เอลวิสอ้าวอย่างนั้น ก็ต้อง
แทม แทมแทม

อาจารย์
อยากไปเริ่มขั้นตอนแรกแล้วเหยียบผิด
นี่ผู้ช่วยวันนี้เหรอคะผู้ช่วยเหยียบดิน
นี่เลยมาต้อนรับพี่ดาวโดยเฉพาะเลย
พี่เตอร์รับพี่เตอร์ พี่เตอร์พี่เตอร์
อุ๊ย ดูสิ คุณผู้ชม

ขั้นตอนนี้ต้องต้องใส่อะไรลงไปในดินบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีแกบดิบแกบสุกแล้วก็ทราย

ย่ำลงไปแล้วยกขาขึ้นมาแล้วเป็นรอยเท้า

แล้วก็ต้องย่ำ ย่ำย่ำย่ำประมาณครึ่งชั่วโมง
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เหยียบจนได้ที่แล้วไปไหนต่อคะ
ใส่ภาชนะกระแป๋งเลยเอาทำบล็อกดิน
เอาไปฉาบดินไปสร้างกำแพง
ไปเลยแม่อาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวไปสร้างบ้านเลยนะ ไปไป ไปจ้าจ้าจ้าจ้า
หลังจากเราได้ดินแล้วนี่เลยมานี่เลย

เอาดินใส่นี่ให้เต็มบล็อกเลยแล้วยกขึ้นพร้อมกัน
ลมแรงแบบนี้แห้งเร็วไหมอาจารย์

หลังจากเอาดินมาใส่บล็อกเสร็จเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็คือการยกพิมพ์ค่ะ

อะดินกับดาวอันไหนสวยกว่ากัน ยยกเลยละกัน

อาจารย์ไม่ไม่ไม่ดีเหรอคะ
ทำตามเงินเดือนได้เงินแค่ห้าบาท

โอ้ยใช้ได้แล้ว พอโอ๊ย

ดาวเด็กๆมามาช่วยกันหน่อย
เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดยี่สิบห้าไร่
อาจารย์ทีนี้ตอนนี้เราได้สามก้อนแล้ว
ตรงนี้ที่อาจารย์บอกว่าให้เว้นไว้หนึ่งเซนเนี่ย

เพื่อที่จะเอาน้ำดินเนี่ยใส่เข้าไป

มีการโยนแบบนี้

ว้าว

และทีนี้หลังจากที่เราก่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ใช้มือกับน้ำแล้วก็เลน

มือ
เหมือนไปปั้นมดค่ะ

หมูเสร็จแล้ว
อารมณ์ดีกันเลยนะพวกเธอ

ห้ามพลาด ดูกับพ่อ ไป ไป
คุณลุงคุณลุงเป็นอะไร